ครับมาฟังผลการให้คะแนนของมวยคู่เอกที่ผ่านมานะครับ
กรรมการนรงธนจันทร์กรรมการชายุทธขำนเรศและชนทีอุสมาลี
ให้ฝ่ายแดงทักษิณเล็ก สี่สิบเก้า และไข่หวานเล็ก สี่สิบเจ็ด ครับ
และมวยคู่ต่อไปครับเป็นมวยคู่ที่ห้าครับ
ฝ่ายแดงคังอาวุธสกสุงัยยิมครับ
พบกับฝ่ายน้ำเงินก้องเพชร เอส ที ดี ทานสปอร์ตครับครับ

ครับนักมวยฝ่ายแดงนะครับคังอาวุธสกสุหายยิม
เข้มแข็งอินจันอัดอายุยี่สิบเอ็ดปี

ชกมาแล้ว หกสิบสาม ครั้ง ชนะ สี่สิบสอง แพ้ สิบหก เสมอ ห้า ครั้งครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินกล้องเพชร เอสทีดีทานสปอร์ต
ชื่อปียนัทโพงามอายุสิบแปดปี

ชกมาแล้ว ห้าสิบห้า ครั้งชนะ สามสิบสี่ แพ้ ยี่สิบเอ็ด ครั้งครับ
โอ้โหมุมแดงนี่ชื่อน่ากลัวเนาะ

โอ้โหมาทั้งคลังแสงเลยครับ
เอาเดี๋ยวดูครับว่าขนอาวุธมวยไทยมามากมากน้อยขนาดไหนครับ
มัดเท้าเข่าศอกน้ำเงินนี่มีเสียหลงนะครับ
เอส ที ดี ทรานสปอร์ตนี่ขึ้นมาถอดมงคลให้กับก้องเพชรนะครับ
ครับผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับอาจารย์อาวุธสุขมีครับ
เป็นไงพี่วันนี้ภาพรวมศึกยอดมวยไทยรัฐแม่ดุเดือดเหลือเกินนะครบทุกรสชาตินะ
คู่เอกนี่แต่ว่าชื่อชั้นกระดูก ครับเออ
การผ่านมวยนี่อยู่ที่ศักดิ์สิทธิ์เล็ก
ส่วนไข่หวานเล็กนี่เป็นมวยประเภทแบบผ่านของใหญ่มาเยอะครับ
ส่วนคู่นี้จะเป็นอย่างไรครับติดตามบนเวที
ท่านผู้ชมครับณรงค์ธนจันทร์สินชัยจุลวงศ์แล้วก็อนันต์เมฆสวรรค์ให้คะแนนสามคนนะครับ
ส่วนบนเวทีนั้นคืออาวุธสุขมีนี่เป็นคู่ที่ห้าแล้ว
พลังอาวุธสกสุไหงยิมแดง ก้องเพชร เอส ที บี ทานสปอร์ต หนึ่งร้อยสิบแปด แบนทัมเวท

ปืนเล็กไม่มานะเอาปืนใหญ่มา

ยังยังยังถ่ายทอดให้กับแฟนทางบ้านได้ชมกันนะ
กับมวยคู่ที่ห้าในวันนี้นะครับ
นี่ ขายจนหมดเวลานะ
เออทางอาวุธขวาทั้งคู่
ฝ่ายแดงนะครับน้ำเงินก้องเพชร เอส ที ดี ทานสปอร์ต
มาเยอะหรือเปล่าครับ หนึ่งร้อยสิบแปด

ฝ่ายน้ำเงินนี่ธรรมดาเคยซ้อมอยู่ในกลุ่มของชห้าพยัคฆ์

แต่วันนี้ไม่ไม่เห็นทีมชอห้าพยักษ์เลยนะ

ตีนซ้ายสวยเลย ซ้ายตีนหน้าใครทำได้ดี
ใช่ ชัยชนะไปครึ่งตัวแล้ว

เจอ โอ้ลูกนี้สวยงามเลยสวย

ลูกอย่างนี้ต้องมีครูนะต้องมีครู ต้องมีคนสอน
สายคอยรบกวนไปเรื่อยนะครับคลังอาวุธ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

ลายนี้มันต้องมีสีสันนะถ้ามีจตุนะ
แต่มาที่นี่ชนะหรือแพ้บ่อยกว่ากันเนี่ย
สงสัยจะมาเข้าเพชรตลอด

ซ้ายซ้ายกับซ้ายขวากับขวาด้วยนะครับ

แดงนี่สูงกว่านิดนึง
แน่นเลย ปลายยกที่หนึ่งครับ
หมดยกที่หนึ่ง
มวยคู่ที่ห้าแล้วครับผ่านมาครับ

เกาซีเมนจระเข้เขียวแจกไปแล้ว หกพัน บาทนะครับ
แจกให้กับก้าวรบไป สามพัน บาท
แจกให้กับทางเรือนไทยไปอีก สามพัน บาท
คู่นี้จะได้อีก สามพัน บาทหรือเปล่า

แยกเลยไม่ให้เกาะในนานครับ
ข้อแข็งแรงดีนี่ยังหักกันยาก
รู้อยู่แล้วนะครับว่าคู่นี้ลูกนี้จะต้องโดนหัก

ใครจะออกอาวุธได้จะแจ้งกว่ากันนะครับ

ในเลยนะครับ ก้องเพชร เจอลูกยัน
แต่ว่ามันข้อแข็งนะพยายามพลิกเหลี่ยมตีกันยากแบบเนี้ย
เหลี่ยมพอดีพอดีกันหมดเลยอะ ยังลูกจะจะยังไม่เห็นนะ
มันยังไม่มีช่องว่างยังไม่มีช่องโหว
ออกมาแล้วคืนกันเท่ากันเลย ยึก แข้งขวาเตะ
มาจับได้โดดขึ้นแม่ เออเนี่ยลูกอย่างนี้ ยกแรกทำได้นะ
ลูกอย่างนี้คือมันต้องเรียนต้องฝึกนะจับเกี่ยวก็
กระโดดยกขึ้นมาเลย สมัยวังจันทร์กับเพชรดำก็มีลูกนี้ให้เห็
นี่ ค้ำเลยค้ำตั้งกำแพงคา ยันและแทงแต่ว่าคาไว้แล้ว
แทงไม่ได้ ปลายยกที่สอง
ชมกันจนจบห้ายกนะครับจนรู้ผลการแข่งขันของมวยคู่นี้นะครับ
นาคตยากไง ยังบอกไม่ได้นะ ดูยาก ความได้เปรียบเสียเปรียบ
ยังยังดูไม่ได้ยังบอกไม่ได้เลย อาวุธนี่ถอดแบบกันมาเลย
จับเกี่ยวมาเทเลยเทแล้วลงด้วยกันทั้งคู่อะ
สวยลูกนี้ปลายยกที่สอง
เหลี่ยมตัวจังหวะจากโคนไหวพลิบนี่น้ำเงินดูดีกว่านิดหนึ่ง

อย่าลืมนะครับติดตามคู่มวยเดิมพันที่แม่

คู่หนึ่งนะร้อยเชิงพิชิตชัย

ครับมวยคู่ที่ห้าเราเดินทางมาถึงยกที่สองนะครับ

เสียจังหวะโดนก้องเพชรกระทุ้งเข่า

ดูกันจนถึงชูมือเลยนะครับ
คลังอาวุธสกสุหายยิมแดงน้ำเงิน

นี่ดูยากเลย อย่างนี้เขาเรียกว่าเบียด

ยกที่สามชมกันจนจบ

โอ้ยศอกซ้ายหน้าศอกซ้ายหน้า

ชนะกันเหลี่ยมนิดเดียวถ้าหลุดแล้วหลุดเลยนะพี่ป่า

ก๊อปปี้กันมาเลย ใครถึงโอ้ต่างฝ่ายต่างโดน

สวยงาม ถ้าจะกินกันก็กิน
ทีละนิดทีละนิดแบบนี้ครับเหลี่ยมเท่ากันเลย

ได้เหลี่ยมเข่าใน ได้เปรียบ นิดๆ อ้าวอ้าว
ลูกเด้งตีเด้งตีนี่สำคัญนะ

เจอเจ้ากล้องเพชรโต้ตลอด

ช่วงวินาทีสำคัญนะในช่วงปลายยก

แต่ละดอกแต่ละอย่างโอ้เจอศอกทั้งคู่

หน้าแงนหน้าหงายหน้าสะบัดทั้งคู่
คู่นี้ดูยากเหลี่ยมเท่ากันครับ

หลวงพ่อยันมาช่วยทางอาวุธ

แทงแล้วกันว่าไปเรื่อยครับเปิดเกม

ผมค้ำพลิกเหลี่ยมลงไม่ลงตีด้วยเข่าขวา

ให้ตีเลยลูกนี้ เท่ากันเนี่ยยังดูไม่จากด้วยอะ
น้ำเงินนี่ดื้อใช้ได้เลยนะครับใน
ต้องถือว่าเป็นช่วงของวินาทีสำคัญ

ไม่มีที่ว่างสำหรับคุณลุ้นในแล้วครับตอนนี้ก้องเพชร

เอาลุ้นต่ออีกยี่สิบห้าวินาที

ใกล้จบใกล้พลิกเหลี่ยมไม่ลง

อาวุธใช้ไปน้อยมากทำท่าจะหมดนะอาวุธ
เจ้าคำอาวุธหมดไปครึ่งรังแล้ว

พลิกเหลี่ยมตีตีแล้วกัน

อาวุธกล้องเพชรอาศัยเหลี่ยม

หมดยกที่สาม

ทางด้านกล้องเพชรนี่เล่นเหลี่ยมครับ

แข้งโดนเข่าของ

แม้ว่าจะเป็นหลังคู่เอกก็ตามแต่ว่าแม่ เกมการชกสนุกไม่แพ้กันเลยนะครับ
อ้าวตามต่อบนเวทีครับ ตามต่อกับพี่บุ๋มแล้วก็นี่ครับเดี๋ยวดูครับ
พี่ชัยครับ ขึ้นไปประกบคู่แล้ว
ไปบนเวทีครับยกที่สี่ปล่อยตัวมาแล้วมีเท่าไหร่นี่ต้องใส่ให้หมดแล้วแดง
พลังอาวุธสกสุไหงยิม แม่ไปโดนเหลี่ยมเข่าเหลี่ยมกระตุกเข้าไปครับในยกที่สาม
เหลี่ยมเข่านี่น้ำเงินดีกว่านะครับถ้าพูดถึงเหลี่ยมตัวเหลี่ยมแข้งนี่
ยกนี้ดูเบียดกันไปเบียดกันมาเลย
พอเหลี่ยมในโดนกระตุกตีโดนเหลี่ยมเข้าไปแดงยังแก้ไม่ได้ครับคลังอาวุธ
ต้องเพชรนี่ทำได้ดีกว่านะเหลี่ยมตัวเหลี่ยมใน
นี้เตรียมตัวมาดี โอ้โหมุดเข้าไปแบบนี้เสียทรงนิดนึง

ค่อยๆกินค่อยๆกินเหลี่ยมครับเหลี่ยมขบไปเลยซ้ายอีกแล้ว
แก้ไม่ตกวันนี้
ฝ่ายแดงนี่ชื่อไม่สมกับไอ้นี่นะอาวุธนะ
ชื่อคลังอาวุธแต่อาวุธน้อย
ก็เป็นมวยบู๊นะทำอาวุธนี่แบบ
เลย ถึงอก ถึงใจเลยอะ ต้องมีลูกหนักมีอะไรหน่อยนะ ต้องออก มีเป็นชุดเป็นชุดครับ มีเป็น ครับ
นี่ออกอาวุธนี่ไปทันฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องเพชรนี่ออกเป็นชุดกว่า
มีทั้งนอกในชายา
ตีเอาเหลี่ยมตีบิดตีกระตุกตีเลย
ตีโชว์แล้วครับ แม่บนล็อกบอก
แม่บอกให้จับเลยบอกว่าพอแล้วบอกว่าไม่ไหว

ทำท่าจะไม่ไหวเหมือนกันนะ
จะโดนจับหรือเปล่าเท่านั้นเอง
ปล่อยให้ตีเป็นชุดอย่างนี้พี่เลี้ยงฝ่ายคังวุฒินี่
เตรียมเอากระมังมาใส่ไส้เลยนะครับ
โดนเยอะนะสะสมไปเรื่อย
โดนเยอะเลยครับในยกที่สามแล้วยกสี่โกงอีกแล้ว

คู่นี้โชคดีนะยังได้อีก สามพัน บาทนะ ครับ
เขียวกาวซีเมนจราเข้เขียวแจกให้น้ำเงินอีกแล้ว

แดงนี่รับเยอะรับมากนี่จุกเลย
สวยสดงดงามเลยนะครับเดี๋ยวชมภาพช้าก่อน
ที่สำคัญครับกาวซีเมนจระเข้เขียวมอบให้อีก สามพัน บาท

วันนี้เจ้าซีเมนจราเข้เขียวนะครับ
เตรียมเงินมาวันนี้แจกไปแล้ว เก้าพัน บาท

มีน็อกสามคู่เลยครับของเรา
ไปที่คุณเอกก่อนครับมีพิธี